ที่น่าสนใจเพราะเมื่อวานแตงโมแล้วก็เพื่อนร่องเรือสปีดโบ๊ท
ขึ้นไปทางปฐุมธานีแล้วก็ไปแวะทานอาหารเย็นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ใช่ค่ะทีนี้เราไปคุยกับเจ้าของร้านอาหารเลยนะ
ร้านนี้คือร้านบ้านตานิดค่ะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพญาเลยนะคะ
ที่สามโคกปฐุมธานีไปเจอเจ้าของร้านคือคุณพึ่งค่ะ
คุณพึ่งเนี่ยเล่าให้กับนักข่าวของเราฟังเลยว่าเมื่อวานคุณตังโมกับคุณกับเพื่อนน่ะ
ขับสปีดโบ๊ทส่วนตัวมาแล้วก็มากันทั้งหมดหกคน
นั่งอยู่ตรงโต๊ะตรงนี้เลยนี่คุณพึ่งชี้ให้ดู
โต๊ะริมระเบียงติดน้ำเลยค่ะ
แล้วสักประมาณสองทุ่มกว่าเนี่ยนะก็มีการเช็คบิน
แล้วตอนรอเช็คบินคุณพึ่งยังบอกเลยนะมองไปที่โต๊ะ
เหลือแค่คุณตังโมคนเดียวแหละที่ยังทานอยู่
แล้วตอนกลับคุณพึ่งก็ไปขอถ่ายรูปคู่กับคุณแตงโมด้วย

คือชุดที่ล่องเรือคือชุดนี้เลยนะฮะ

ใช่ค่ะที่คุณพึ่งถ่ายคู่กันกับคุณแตงโม
เดี๋ยวฟังที่คุณพึ่งเขาเล่าให้นักข่าวฟังหน่อยค่ะ

ตอนนี้พี่อยากจะเป็นกำลังใจอะไรให้ยังไงบ้างครับ

นะคะอยากให้มีปฏิหารเกิดขึ้นเพราะว่า

น้องเขาก็น่ารัก

นะคะนะคะก็ก็อยากให้เขาผ่าน
นี่แหละค่ะคุณพึ่งก็ให้สัมภาษณ์นะ
พอมารู้ข่าวตอนตีสามก็ช็อกก็ตกใจเหมือนกัน

แล้วก็ขอให้เจอคุณตังโมเร็วนี้ด้วยนะคะ